ทีนี้คุณผู้ชมการจอดรถเนี่ย
ต้องจอดระมัดระวัง อย่าไปจอดขวางหน้าบ้านคนอื่น อืม
โดยเฉพาะที่มีป้ายเขียนว่าห้ามจอดขวางหน้ารถเนี่ย
จอดไม่ได้นะคะแต่ผู้ชายคนนี้เขาบอก
ก็ฉันไม่ได้จอดแต่ฉันก็ต้องระวังอยู่ดี
เพราะฉันไปจอดรถกินหมูกระทะเสร็จแล้วออกมา

แล้วเขาไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดอ้าวปรากฏ
มีป้าคนหนึ่งเดินมาด้อมมองอยู่รถเขาเนี่ย
คุณป้าท่านนี้ออกมาจากบ้านแล้วนะคะ
ด้อมมองเดินรอบรถ
เขาก็คือเขาเอาจริงนะเขาก็ยังไม่แน่ใจ
ว่ารอยกรีดที่มันเกิดขึ้นเกิดจากคุณป้าหรือเปล่า
แต่คุณป้าเป็นคนที่ต้องสงสัยที่สุดนะคะ
เดินรอบรอบรถแล้วก็เดินกลับเข้าไปในบ้านตัวเอง
หลังจากนั้นรถเขาก็เป็นรอยขึ้นมา
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าร้านหมูกระทะค่ะ
ชื่อว่าร้านอีคคิวหมูกระทะอยู่ที่ศรีราชาชนบุรี
รถกระบะของผู้เสียหายจอดฝั่งตรงข้ามเยื้องร้านหมูกระทะ

เจ้าของรถยืนยันไม่ได้ไปจอดขวางประตูใครนะ
ไม่ได้ไปจอดตรงที่เขาเขียนป้ายอะไรห้ามจอดนะคะไม่มีเลย
ขณะที่เจ้าของรถกำลังนั่งกินหมูกระทะอยู่ในร้าน
คุณป้าคนหนึ่งค่ะใส่ชุดกระโปรงยาวคล้ายชุดนอนเดินออกมา
แล้วไปที่รถกระบะของเขาป้าคนนั้นเดินวนอยู่พักใหญ่ค่ะ
ก่อนที่จะเดินกลับไปแล้วเจ้าของรถกระบะพอเขาทานเสร็จ
กลับมาที่รถข้างประตูมีรอยกรีดฮะ
ไปขอกล้องวงจรปิดจากร้านหมูกระทะดูเลยในคืนนั้นเลยได้ภาพนี้มาค่ะ
เขาบอกว่าเห็นแค่นี้ก็จะเอาไปเป็นหลักฐานแจ้งความ
แม้ว่าจะไม่ได้เห็นชัดว่าคุณป้าเป็นคนลงมือก่อเหตุกรีดรถหรือไม่
แต่ก็ถือว่ามีน้ำหนักพอนะคะที่ตำรวจจะออกหมายเรียกคุณป้ามาสอบปากคำเพิ่มเติม
ส่วนกรณีที่เอาคลิปนี้มาโพสต์เพราะว่าอยากให้คุณป้าออกมารับผิดชอบค่าเสียหาย
ถ้าคุณป้าเป็นคนทำจริงเนื่องจากประกันรถผมเพิ่งหมด

อกจากนี้เขาก็อยากจะเตือนด้วยค่ะ
เตือนว่าใครที่ไปรับประทานหมูกระทะร้านนี้
เลี่ยงไปจอดจุดอื่นแล้วกัน
จะได้ไม่เกิดปัญหาลักษณะแบบนี้นะคะ
คุณป้าค่ะหรือว่าครอบครัวของคุณป้านะคะ
ที่รับชมข่าวจากทางไทยรัฐทีวีอยู่ตอนนี้นะคะ

คุณป้าอาจจะไม่ได้เป็นคนทำก็ได้เรายังไม่ทราบเนอะ